ที่อีกหนึ่งกำลังใจก็แล้วกันแต่ว่าอันนี้คนละสายนิดนึง
นางเอกก็ไม่เว้นนะ ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐค่ะตั้งใจทำมาเลยรวบรวมมาเลยนะมี ใครบ้างที่เขาอยู่ในสายมูเพื่อเป็นสายกำลังใจแบบนี้นะคะไป ติดตามกันได้ค่ะอืม ค่ะ อืม
เริ่มที่สาวหน้าหมวยที่สาแห่งวิกหมอชิด ก่อนหน้านี้คุณแม่ของนางเอกคนนี้ถึงกับขอพรพระ เพราะอยากจะให้ลูกสาวเจอแต่คนดีๆ อ้าว เห็นคุณแม่ขอพรให้เจ้าตัวขนาดเนี้ย ไอเราก็คิดว่าเจ้าตัวอยากจะสลัด status โสดเดินสายมูขอคู่ชีวิต ยิ่งมีภาพไปกับหนุ่มมิกทองระยะด้วยแล้วเนี่ย มันก็อดคิดไปไกลไม่ได้
มูเป็นหมู่คณะจนเกิดเป็นแฮชแท็กนิชาพาไปมู
จุดเริ่มต้นความมูและชื่อทริปก็มาจากคุณแม่ของนิชาเนี่ยแหละค่ะ
จากช่วงโควิดที่ห่างหายไปไม่ได้เจอกับแฟนคลับ
พอมีโอกาสจากสถานการณ์ที่คลี่คลายขึ้น
ก็รวบรวมสมาชิกตระเวนทำบุญสถานที่ดัง
ได้ทั้งบุญได้ทั้งฟินกับดาราในดวงใจไปเลย
มูไหมเหรอน้อยมากค่ะแต่จะไปไหว้ไป ขอพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าแบบด้านการแสดงต่างก็มีครูบาอาจารย์
หรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วเราก็ต้องต้องเคารพ
ก็พาไปทำบุญเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ
ก็สร้างเสริมสิ่งดีเป็นกำลังใจให้กับหลายคน
หรืออะไรอย่างนี้ค่ะก็ เท่านั้นเลย
ปิดท้ายด้วยนางเอกสายมูเตลูตัวจริงเสียงจริง
กรีนอัศดาพรที่ออกมายอมรับว่าความปัง
ที่เกิดขึ้นในชีวิตตอนนี้นอกจากฝีมือการแสดงแล้ว
มันก็มีเรื่องของสายหมู่ร่วมอยู่ด้วยจ้า
เริ่มตั้งแต่การไปไหว้พญานาคเพื่อเสริมความปัง
สำหรับการเล่นละครพนมนาคา
หรือจะเป็นการสักลายมือเพิ่มเส้นวาสนา
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อยู่ในวงการมา สิบสี่ ปี ไม่เคยปังขนาดนี้มาก่อนเลย

ป้องป้องป้องมาเลย

ก็อยู่วงการมาแบบสิบสี่ปีแล้วอะ
มันก็แบบ ใช่ใช่ใช่ใช่ตอนนี้มันก็เหมือนแบบ เอฟมาพร้อม
เราก็ได้พิสูจน์อะไรหลายๆอย่างเนาะ
เอาล่ะเพียง ปังกันทุกคนปัง
จากสายมูแล้วความสามารถก็ต้องมีด้วย

แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าการมูเตลูมันก็ให้กำลังจงให้กำลังใจ
เดี๋ยวนะตอนนี้รายการข่าวอันนี้เป็นแบบสาระ